คุณผู้ชมดูข่าวนี้หน่อยค่ะดูแล้วมันก็หดหูใจเหมือนกันนะ
น้องหมาน่ะเป็นสิบชีวิตเลยถูกขังอยู่ในบ้านเช่า
แล้วขังอยู่นานสามเดือนมันหิวมากเลยนะ
ผอมโซเหลือแต่กระดูกบางตัวตาย

มันกัดกินกันเองแล้ว ดูสิคุณผู้ชม

ค่ะสิบห้าตัวนะอยู่ในบ้านเช่าหลังนี้

แล้วมันไม่ได้กินน้ำไม่ได้กินอาหารไม่ได้กินข้าวอะ
บางตัวก็ป่วยบางตัวก็ตายค่ะ
แล้วเนี่ยมันก็ส่งเสียงร้องเท่าที่มันจะมี

ตอนที่ไปเจอเนี่ยไปเจอพวกซากหมาที่มันนอนแห้งตาย
แล้วก็พวกหมาด้วยกันมันลุมกินนะคะ
เจ้าหน้าที่พอไปถึงต้องเอาอาหารเอาน้ำให้หมาทั้งหมดได้กินนะคะ
ทีนี้ประธานมูลนิธิบ้านหมายิ้มหาดใหญ่บอกว่า
ตรวจสุขภาพหมาแล้วมันขาดน้ำขาดอาหารรุนแรงมาก

แล้วก็รีบพาไปรักษารวมถึงทำความสะอาดบ้านหลังนี้
เดี๋ยวจะย้ายนะย้ายไปดูแลที่คอกสุนัขของมูลนิธิบ้านหมายิ้มหาดใหญ่
ตอนนี้เขาเตรียมคอกเพื่อที่จะรองรับหมาฝูงนี้อยู่
คือคุยกับเจ้าของหมาบอกว่าก่อนหน้านี้เลี้ยงดี

ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนี้เขาบอกว่ามันอดหยากมาแบบหลายเดือนแล้วอะค่ะ

สุนัขมันก็มองออกมาเหมือนกันมองลอดช่องหน้าต่างออกมา

เพื่อนบ้านเขาบอกก็พยายามเอาอาหารมาโยนให้ก็สงสารแหละมันก็ร้อง
พอตัวไหนมีแรงก็กระโดดข้ามรั้วออกมากิน
บางตัวไม่มีแรงก็อยู่แต่ในบ้านนี่แหละค่ะ
ทีนี้สำหรับใครอยากจะช่วยเหลือ
ทั้งเครื่องค่ารักษาพยาบาลค่าอาหารเนี่ยบริจาคได้นะคะ
ผ่านทางบัญชีมูลนิธิบ้านหมายิ้ม
คุณผู้ชมเอามือถือมาถ่ายหน้าจอหรือว่าแคปหน้าจอตอนนี้ไว้ได้เลย
เลขบัญชีนะคะ สอง หก สาม ขีด หนึ่ง ขีด ศูนย์ แปด หก แปด สี่ ขีด แปด ธนาคารกสิกรไทยนะคะ อืมนะครับ
ก็ต้องช่วยเหลือกันหน่อยนะแต่ว่าผมชื่อชอบนะ
ชอบชื่อมูลที่ของเขานะมูลที่บ้านหมายิ้ม ใช่
พอรับไปดูแลก็คงจะยิ้มเลยล่ะฮะ